คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยค่ะ
สำหรับสายตัวเลขคงจะเพ่งคงจะเล็งข่าวนี้
ว่าที่เศรษฐีทั้งหลายต้องบอกเผื่อไว้เลยนะ
มีคุณแม่คนหนึ่งท้องที่สามแล้วไง
ไม่ไปไม่ถึงโรงพยาบาลค่ะคลอดบนรถเลยแล้วน้องก็ออกมาแข็งแรงดีด้วยนะคะ
นี่กำลังจะตัดสายสดือค่ะ
เห็นไหมคะที่อยู่ในผ้านั้นน่ะออกมาแล้วค่ะ

นางสาวรัตนาผสมทรัพย์คุณแม่วัยสี่สิบเอ็ดปีเจ็บท้อง

แล้วรถเนี่ยจอดอยู่ริมถนนสายพนัฐนิคมหนองเสม็ดอยู่ที่ชนบุรีค่ะ
อุ้ยแล้วคนที่เขาดูเหตุการณ์นะก็มุงดูออกมาดูไกล

น้องที่คลอดออกมาเนี่ยเป็นทารกเพศหญิงนะคะ
ตัวขาวเลยตัวชมพูเลยผมดกดำเมื่อกี้เห็น
ร่างกายน้องก็สมบูรณแข็งแรงดี
ถามว่าเจ้าหนูหนักเท่าไหร่คะหนักสองโลแปดค่ะ
แล้วแม่ก็บอกด้วยนะบอกว่าเนี่ยท้องที่สามแล้ว
ทีนี้ดูสิเห็นไหมตอนเช็ดทำความสะอาดเอาคราบเลือดออกเห็นไหม

คุณผู้ชมเผื่อใครไม่เห็นห้ากไก่ต่อเต่าสามเก้าสี่หกนี่ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เตรียมเลยไปลุ้นรางวัลว่าที่เศรษฐีทั้งหลาย
งวดถัดไปงวดที่จะถึงนี้ไม่ใช่หนึ่งพฤษภานะคะ
เพราะว่าหนึ่งพฤษภาวันแรงงานกองสลากเขาเลื่อนไปอีกวันหนึ่ง

เตรียมรับโชครับทรัพย์เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะจ๊ะ
ขอบคุณที่อวยพรนะฮะ อ้าวคุณผู้ชม